เพราะวันนี้ที่พักเพื่อไทยส่งเทียบเชิญไปอีกสองพัก
บ่ายสองคือชาติไทยพัฒนาคุณท็อปวราวุธเดินทางมาหารือพร้อมแกนนำ
โมงเย็นครับถึงคิวของพลังประชารัฐ

แต่พลังประชารัฐแน่นอนถูกจับจ้องถูก จับตามองว่าใช่ครับ
จริงเหรอเพื่อไทยกับพลังประชารัฐจะจะจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันเลยหรือเปล่า
นั่นแหละครับเป็นคำถามสำคัญแม้ว่าลุงป้อมไม่ได้มา
แต่ว่าคุณสันติพร้อมพัฒน์มา คุณธรรมนัสมา ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนบุกมาสาดแป้งคุยเสร็จแล้วจะแถลงข่าว
ก็ต้องแยกกันไปแถลงไล่กันทีละประเด็นครับ
โมงเย็นที่ผ่านมาครับที่พรรคเพื่อไทย

คุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
เดินทางมาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคพลังประชารัฐ
แล้วก็มีสสไผ่ลิกสสกำแพงเพชรมาด้วย
นี่ครับพร้อมหน้าพร้อมตาสามคน

คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะ รองหัวหน้าพรรค
แล้วก็มีคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลยค่ะ

นี่นะฮะจังหวะที่เมื่อกี้นี้ได้โผล่กอดกัน
เหมือนกับเป็นการต้อนรับกลับมาบ้านหลังเดิม

แล้วก็เคยเป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวง
ตั้งแต่ยุคสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์
ก่อนที่จะย้ายไปพลังประชารัฐ
วันนี้ก็กลับมาเยือนที่พักเพื่อไทยกันอีกครั้งนะครับ
ตอนที่มีการโอบกอดกันตรงนั้นเนี่ยพูดสั้นแต่อบอุ่น
เป็นการต้อนรับกลับบ้านเก่านี่นะฮะคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็รอให้การต้อนรับเช่นเดียวกันครับ หลังจากมาถึงเสร็จแล้วเดินขึ้นมาด้านบนครับเข้าไปในอาคาร
กองทัพนักข่าวเยอะมากล้อมหน้าล้อมหลังกันเต็มไปหมด

นี่คือการสู่ขอวันแรกใช่หรือเปล่า
และพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ

ผู้กองธรรมนัฐปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะครับ
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปที่ห้องประชุมทันที
จากด้านล่างตัดภาพไปดูบรรยากาศที่โต๊ะประชุมครับ

บรรยากาศก็จะคล้ายกับเมื่อวาน

ขนาบขวาด้วยผู้กองธรรมนัฐและด้านซ้ายเมื่อกี้นี้คือสสไผ่ลิกนะครับ
บอกเลยรสชาติอร่อยดีนะแต่หวานไปหน่อย
ไม่ได้ให้คะแนนนะครับวันนี้ลองดูบรรยากาศนะครับ
แล้วคนก็รอลุ้นว่าจะให้กี่คะแนน
บรรยากาศในห้องประชุมนี้ก็ดูเป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อยดี
มีรอยยิ้มสลับปะปนกันมา
แต่พอสี่โมงยี่สิบนาทีปรากฏเกิดความวุ่นวายครับ
เพราะว่ากลุ่มมวลชนที่เรียกว่ากลุ่มทะลุวัง
นำโดยตะวันแบมหยกสายน้ำและบุ้งนะฮะ
บุกมาที่ทำการพักเพื่อไทยมีป้ายข้อความนี้ครับ
เห็นด้วยหรือไม่ ถ้าเพื่อไทยจับมือกับเผด็จการ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าไม่เอาพักทหารจำแรง
และยังมีข้อความเพื่อไทยอย่าหักหลังประชาชน เป็นการมา
จากบริเวณด้านล่างตรงจุดนี้กลุ่มมวลชน
ก็เป็นร้านที่ขายเครื่องดื่มหลากหลายเมนู

พร้อมกับทวงถามจุดยืนพักเพื่อไทย
ว่าทำไมถึงคุยกับพักทหารจำแรง
และที่มาวันนี้เป็นสิทธิ์ของประชาชนคนหนึ่ง
อยากจะรู้ว่าจะได้ข้อสรุปว่ายังไง

ถ้าหากไปร่วมมือกับพลังประชารัฐ

กลุ่มเยาวชนขอเข้าไปในห้องแถลงข่าวครับ

เพราะปกติแล้วแต่ละพักเดินทางมาที่พักเพื่อไทย

วันนี้ชาติไทยพัฒนามาก็มีการแถลงร่วมกัน

ไม่มีภาพนั้นเกิดขึ้นที่วันนี้ที่พักเพื่อไทย
กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างต้องแยกกันไปแถลงครับ
เจ้าหน้าที่รอปภของพักเพื่อไทย
ล็อกตัวกลุ่มเยาวชนเอาไว้เกิดเหตุชุลมุนขึ้น
มีการสาดแป้งโรยแป้งไปทั่วที่ทำการพักเพื่อไทย
และตะโกนด่าทอแก่นำพักเพื่อไทย
นี่นะฮะสาดโรยแบบนี้เลยครับ
ระหว่างเกิดเหตุชุลมุนนั้นปรากฏว่า
แกนนำของพลังประชารัฐอย่างคุณสันติพร้อมพัฒน์
ศิษย์เก่าของเพื่อไทยเนี่ยนะฮะโดนแป้งด้วยเหมือนกัน
จังหวะที่กลุ่มเยาวชนเขามีการสาดแป้งโรยแป้ง

กลายเป็นว่าไม่ค่อยเห็นคุณสันติในมุมนี้แบบนี้นะฮะ
ตั้งแต่หัวเสื้อผ้าเต็มไปด้วยแป้งขาวแบบนี้ครับ
แล้วเจ้าตัวนั้นต้องวิ่งออกไปทางบันไดหนีไฟ

ลองดูบรรยากาศในช่วงความวุ่นวายชุลมุนที่เกิดขึ้นฮะ
มาแดกแป้งมึงไป ไอ้ประชาชนไม่พ้นหรอก ไปไหนอะ แป้ง

จังหวะนี้หนีประชาชนไม่พ้นหรอก

พี่ตายสิริวัณรักษัตริย์นักข่าวของเราพี่มิ้ว
ส่งรูปมาในกลุ่มข่าวโอ้โหแป้งเต็มตัวเลยนะข่าวเรา
ไม่ต่างกับคุณสันติพร้อมพัฒน์เลยฮะ
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงคลังแล้วก็อดีตรัฐมนตรีอีกหลายกระทรวงเนี่ย

ก่อนที่รถของผู้กองธรรมนัฐจะขับลงมาจากบนตึกแล้วก็แล่นออกไป
แล้วก็มีการแจ้งว่าการหารือวันนี้จะไม่มีการแถลงร่วมกัน
และพักพลังประชารัฐจะกลับไปแถลงณที่ทำการของพรรคต่อไป
นี่คือบรรยากาศบริเวณลานจอดรถปีนข้ามรั้วออกมาแบบนี้ด้วยฮะ
ก่อนที่รถจะลงมาจากด้านบนเนี่ยนักข่าวก็ไปรอทำข่าวกันเยอะมากนะฮะ
แต่พอมันเกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ค่ะน้องคิงคุณผู้ชมค่ะ
ในฐานะเจ้าบ้านในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก็ต้องออกมาขอโทษ
เพราะถือว่าเป็นเจ้าของบ้านเชิญแขกมาที่บ้านใช่ไหม
คุณหมอชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
ออกมาขอโทษภักดิ์พลังประชารัฐและขอโทษสื่อมวลชนด้วยนะคะ
ที่เชิญมาเยือนพักแล้วประสบกับความยุ่งยาก
ก็ไม่สามารถแถลงข่าวร่วมกันได้
ทางพักพลังประชารัฐก็เลยต้องกลับไป
แถลงผลการหารือกับทางพรรคเพื่อไทยที่ทำการพรรคพลังประชารัฐเอง
ทีนี้ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเขาก็พยายามจะชี้แจงในลักษณะที่ว่า
ต้องคุยกับทุกพักนะ เป็นการคุยเพื่อหาความเป็นไปได้
ในการรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
เป็นความพยายามในการพูดคุยเฉย
การหารือกับพักพลังประชารัฐก็เป็นประเด็นเดียวกันกับทุกพักที่มานั่งคุยกัน
ขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าไม่ได้เชิญมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ
เพียงแค่คุยแนวทางของแต่ละพักว่าเขาคิดเห็นกันยังไง
คำตอบที่ได้จากพลังประชารัฐก็คือ
พลังประชารัฐเขาก็ยังยึดมั่นในเจตจำนงที่ว่า
ไม่สามารถร่วมงานกับพรรคที่มีนโยบายแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ พลังประชารัฐได้นะครับ แต่ว่า พรรค
ได้เป็นการเชิญมาเพื่อพูดคุยในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล ไม่ได้พูดคุยถึงตำแหน่งไม่ได้พูดคุยในเรื่องของวิธีการ ต่างๆในการจัดตั้งรัฐบาลเพียงแต่ เชิญมาพูดคุย ดูเจตนารมณ์นะครับ แนวทางของแต่ละพรรคว่าเขามีความคิดความเห็นอย่างไร
โดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐนะครับ ต่อแนวทางของการจัดตั้งรัฐบาลของแปดพรรคร่วมเรา
เขาเองเนี่ยได้ประกาศเจตนารมณ์ ได้แถลงข่าวได้แถลงต่อสื่อมวลชนไปแล้ว
ว่าเขายังยึดมั่นในเจตจำนงของเขา
กรณีถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และมี
ลักษณะของการทำงานในแนวทางอุดมการณ์ต่าง
ของพรรคการเมืองที่เขาเห็นว่า เขาไม่สามารถร่วมงานได้

เขาเองไม่สามารถที่จะร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยได้
คุณหมอชนนั่นก็เลยบอกว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ
พรรคเพื่อไทยจะแบ่งหน้าที่ไปคุยกับสวแต่ละกลุ่ม
และจะนำความเห็นมาสรุปในวงประชุม

แล้วนักข่าวก็ถามนะคะว่าอ้าวแล้ว

เชิญมาไหม หรือว่า หรือว่าเชิญแล้วเขาไม่มาหรือยังไงหรือไม่ได้เชิญนั่นสิครับ
คุณหมอชนน่านบอกว่าคือตอนนี้พักประชาธิปัตย์สถานการณ์ภายในพักเขายังไม่ชัดเจน
เขายังอยู่ในขั้นตอนของการสัญหากรรมการบริหารพักและหัวหน้าพัก
ก็เลยยังไม่ได้มีการเชิญพักประชาธิปัตย์มาพูดคุยกัน
เพราะว่าเรื่องของการตัดสินใจในลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญ
กรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคก็ต้องมาหารือกันในส่วนของแต่ละพรรค
ดังนั้นประชาธิปัตย์เขายังไม่ชัดเรื่องนี้ก็เลยยังไม่ได้คุย
ทีนี้ค่ะพอแถลงข่าวเสร็จสักประมาณไม่ถึงสิบนาทีคุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มเยาวชนกลุ่มเดิม ก็มาที่ที่ทำการพรรคเพื่อไทย
พยายามจะพังประตูกระจกด้านหน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทย เข้ามา
เพื่อที่จะคุยกับคุณหมอชนนั่น แต่เจ้าหน้าที่ประจำพักเพื่อไทย
ก็พยายามจะชี้แจงว่า วันนี้ เป็นวันหยุดของพรรคไม่ได้เป็น
การเปิดทำการตามปกติ ถ้าจะมาคุยมาเจรจามาหารืออะไร
ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่จะเข้ามาคุยกับพักเพื่อไทยเนี่ย
ต้องเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้น
และการกระทำแบบนี้มันอาจจะเข้าข่ายบุกรุก
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพไปด้วยกันเลยก็แล้วกันนะคะ
ก็ไม่ฟังก็พยายามจะขึ้นไปชั้นสองใช้บันไดหนีไฟ
สุดท้ายตำรวจสนมักกษันต้องมาชี้แจง
บอกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ได้นะเข้าใจว่าอยากจะมาคุย
แต่มันเข้าข่ายข้อหาบุกรุกนะ
แต่กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ก็ไม่ฟัง
ตำรวจก็ต้องขอความร่วมมือค่ะ

งั้นขอให้ตำรวจทำหน้าที่ในส่วนของตำรวจก่อน

เพราะว่านักข่าวก็จะต้องมาทำข่าวด้วยใช่ไหม
ให้นักข่าวขยับแล้วก็เจรจาพูดคุยกับเยาวชนกลุ่มนี้
ครับ วันนี้บรรยากาศกลายเป็นว่า
ตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการหารือรอบสี่โมงเย็น
เพื่อไทยกับพลังประชารัฐก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายนะฮะ
และอย่างที่ผมเล่าไปในช่วงแรกว่า
ทางพลังประชารัฐที่เดินทางมาเยือนที่ทำการพรรคเพื่อไทย คุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคเนี่ย เปื้อนแป้งแบบนี้หกโมงครึ่งที่ผ่านมาครับคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพปชรพลังประชารัฐ และผู้กองธรรมนัส
ในฐานะประธานประสานงานสสพรรคพลังประชารัฐ
และสสไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนะฮะ

นี่คือบรรยากาศที่พักพลังประชารัฐ
สดเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาหกโมงครึ่งนะครับ
ไม่สามารถจะนั่งร่วมแถลงกับทางเพื่อไทย

นายสันติบอกว่าพักพลังประชารัฐก็แจ้งกับพักเพื่อไทย
ว่าสามารถทำงานร่วมกันได้
แต่ต้องเป็นพักที่ไม่แตะต้อง
หรือมีแนวคิดแก้ไขกฎหมายมาตรา ร้อยสิบสอง
ถ้าหากว่าพักใดมีแนวคิดดังกล่าว
เราไม่สามารถจะร่วมทำงานหรือบริหารบ้านเมืองด้วยได้
เป็นหลักการสำคัญที่จะปฏิเสธการทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกล

อยู่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราจึงมีหน้าที่เคารพเทิดทูลสถาบันพระมหากษัตริย์
การแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ
เป็นเรื่องที่พลังประชารัฐรับไม่ได้

ที่แยกไปแถลงล่าสุดเมื่อตอนช่วงเย็นๆที่ผ่านมาครับ อืม
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายสองโมงวันนี้นะคะ
พักชาติไทยพัฒนาได้เดินทางไปที่พักเพื่อไทย

เพื่อไปหารือหาทางออกให้กับประเทศ
ไปพูดคุยด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มชื่นมื้นและดื่มมิ้นช็อก
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
นักข่าวก็ตั้งข้อสังเกตเห็นเข็มขัดคุณท็อป
วราวุศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาไหมคะ
ด้วยความที่สีมันโดดเด่นมากน้องคิง

แล้วอยู่บนพื้นกางเกงสีดำลอยเด่นมาเลย
คือเป็นสีประจำพักเพื่อไทยใช่ไหม
สีแดงคนก็เลยแซว ว่าแหมแบบเอาใจหรือเปล่า

แต่ท่านก็ใส่นาฬิกาข้อมือสีชมพู

อ๋อหวานหวานที่ข้อมือแล้วก็แหมสีแดงแรงฤทธิ์ที่เข็มขัด
ยิ้มแย้มนะคะหัวหน้าพักก็คือคุณท็อปวราวุฒินะคะ
ไปพร้อมกับคุณประพัทธโพธสุทนเลขาธิการพัก
คุณอนุชาสะสมทรัพย์รองหัวหน้าพัก

คุณพานุวัฒน์สะสมทรัพย์สสนครปฐม
พรรคเพื่อไทยก็มีนายแพทย์ชนน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคมาต้อนรับนะคะ
ก็ก่อนการหารือกันเนี่ยค่ะคุณหมอชนน่านก็บอกว่า
ในส่วนของสวก็จะมีคณะเจรจา
โดยมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อและแก่นำพรรค
เพื่อไทยเป็นหัวหน้าทีมไปพูดคุยในลักษณะตัวบุคคล
คือไม่ได้ไปพูดคุยแบบหมู่คณะ
เหมือนคุยแบบตัวต่อตัวอย่างนี้เลยเหรอคะ
ไล่คุยทีละท่านกับสวแต่ละคน
อยากจะให้เกียรติสวคุณหมอชลน่านบอกแบบนี้ ครับ
คือพอคุณท็อปวราวุฒิมาถึงเนี่ยนะคะก็อย่างที่มิ้วบอกว่า
เหมือนเขาก็แซวกันเรื่องเข็มขัดสีแดงนิดนึงอะเนาะ
คุณท็อปก็เลยบอกว่าไม่ได้มาพักเพื่อไทยนานมาก
ก็ขอยืนยันในหลักการเดิมของพักชาติไทยพัฒนานะ
แต่วันนี้ก็รู้สึกดีแหละที่ได้มาพักเพื่อไทย
เพราะว่าเป็นพักที่เคยทำงานร่วมกับคุณพ่อบรรหารศิลปะอาชา
คุณท็อปวราวุฒิก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยกับพรรคเพื่อไทยเอง
ก็คุยกันมาเรื่อยนะ ก็คุยกันมาตลอดนะ
แต่วันนี้เป็นการคุยในลักษณะที่เป็นโอกาสพิเศษ
การหารือใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากนั้นแถลงข่าวร่วมกันคุณหมอชนน่านบอกว่า
ที่เชิญเกือบทุกพักมาหารือขอขีดเส้นใต้อีกสักทีก็แล้วกัน
ไม่ใช่ว่าเชิญมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะ
แต่เชิญมาคุยกันว่าจะมีแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างไร
พอได้คำตอบจากทุกพักก็นำบทสรุปที่ได้พูดคุยกัน
ไปหารือในที่ประชุมแปดพักร่วมรัฐบาล
ทีนี้ค่ะ มีคำถามที่ว่าแล้วการกระทำของพรรคเพื่อไทยแบบนี้

ตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนบอกเลิกก้าวไกลทางอ้อมหรือเปล่า
คุณหมอชนน่านบอกว่าเพื่อไทยก็ทำงานอย่างเปิดเผยนี่
แล้วสิ่งที่ทำอยู่ในวันเสาร์อาทิตย์นี้
ก็เป็นสิ่งที่แปดพักร่วมรัฐบาลประชุมกันมาแล้ว
แล้วก็มอบหมายให้เพื่อไทยดำเนินการ
เป็นแนวทางที่คุยกันไว้แล้วไม่ได้ข้ามขั้นตอนอะไรเลย
ส่วนเรื่องของสวก็ประสานอยู่ก็ต้องไปคุยแน่นอน
ก็ต้องรับฟังให้ครบทุกด้าน

ในกรณีที่ว่ามันมีข้อเสนอจากท่านสวสมชายว่า
งั้นเลื่อนการโหวตเลือกนายกออกไปไหมล่ะ
จาก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเลื่อนไปก่อนไหมล่ะ
ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยกลับมาโหวตกัน
คุณหมอชนน่านตอบกลับนักข่าวว่า

เหตุผลของการเลื่อนคืออะไรคือจะเลื่อนทำไม

ไม่ใช่เป็นการเชิญมาเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
หาแนวทางว่าเราจะมีแนวทางที่จะจัดตั้งรัฐบาล

เพราะเพื่อไทยเองทำงานเปิดเผย
เราไม่มีรับลมคมในกับเพื่อนเรานะครับ
ถ้าถามว่าเพื่อไทยจะเอายังไงแน่เนี่ย
ก็ต้องหลังจากที่เราทำงานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย
จากสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรในนามพรรคการเมือง
ตอบเราทุกพักนะครับ
เข้าสู่ที่ประชุมของแปดพักร่วม
สมาชิกวุฒิสภาซึ่งเรากำลังทำงานอยู่
ตอบเราชัดเจนทางสาธารณะ

ด้านคุณวราวุศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็บอกว่า

มันก็ต้องมีแนวทางและทิศทางเดียวกัน
ก็คือเทิดทุนชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
รวมถึงทัศนคติที่มีต่อสถาบันด้วย

เคารพเทิดทูลสถาบันไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ก็พร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
แต่ มีแต่นิดนึงค่ะ
ต้องไม่มีพักการเมืองที่มีแนวคิดแตกแยกรวมอยู่ด้วย
หากมีก็แยกย้าย
พรรคชาติไทยพัฒนาไม่เป็นไรอยู่แล้วพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
ทีนี้ค่ะพอถามว่าประเมินทัศนคติของพักเก้าไกลที่มีต่อสถาบันอย่างไร
คุณวราวุธตอบนักข่าวว่าอยากให้ ทุกคนประเมินกันเอา เองมากกว่า ตลอดจนรวมไปถึง แนวทางทัศนคติ ต้องเรียนว่าการที่จะทำงานด้วยกันนะครับไม่ว่าจะในมิติใดบริบทใดก็แล้วแต่แนวทางแนวนโยบายจะต้องไปในทิศทางเดียวกัน ดังนั้นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เราพูดถึงก็คือว่าการที่เราไม่แตะต้องไม่แก้ไขไม่ยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเป็นหนึ่งในแนวทางสำคัญที่พรรค
ตลอดจนรวมไปถึงแนวทางทัศนคติ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ถ้าหากว่าพักเพื่อไทยนะครับซึ่งมีแนวทางคล้ายกันกับพักชาติไทยพัฒนา
เกี่ยวกับเรื่องสถาบันเกี่ยวกับเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้น
ถ้ามีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
พวกเราชาวภาคชาติไทยพัฒนาก็ยินดีที่จะสนับสนุน
แต่การทำงานของพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้องไม่มีพรรคการเมืองใด
ที่มีแนวคิดที่แตกแยกออกไปจากที่พวกเราคิดอยู่
นี่คือบรรยากาศตอนที่สองพรรคเนี่ยหารือกันเสร็จแล้วก็มานั่งแถลงข่าวร่วมกัน
ซึ่งภาพแบบนี้วันนี้ในการหารือเนี่ยไม่ได้เกิดกับพลังประชารัฐนะฮะ ค่ะ
ปกติแล้วก็จะต้องมีหัวหน้าพรรคหรือว่าแกนนำคนสำคัญมานั่งข้างๆกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
กลายเป็นว่าพลังประชารัฐซึ่งมาในรอบประมาณสี่โมงเย็น
โดนกลุ่มมวลชนเนี่ยเขาก็มาสาดแป้งก็เลยต้องแยกกันไป

ปรากฏว่าไปดูสีสันหน่อยครับที่ชาติไทยพัฒนาเขามาเยือนที่พรรคเพื่อไทยวันนี้
ย้อนกลับไปที่โต๊ะการประชุมอีกสักครั้งหนึ่ง

ตอนที่พี่มิ้วกำลังเล่าแอบเห็นแก้วที่ตั้งอยู่หน้า
บรรดาแก่นำคนสำคัญของชาติไทยพัฒนา

แต่อีกฝั่งหนึ่งมีมิ้นช็อกไหมคะทางฝั่งเพื่อไทย

เหมือนเป็นน้ำเปล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ

น้องคิงเห็นไหมอีกฝั่งหนึ่งเป็นแก้วน้ำเปล่า

ชนนั่นศรีแก้วหรือชนนั่นสี่แก้วดีละเนี่ย

ก็เป็นไปด้วยความชื่นมื้นหวานฉ่ำ

หลังจากที่ได้ชิมมิ้นช็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ไม่ได้ให้เป็นตัวเลขคะแนน

กลัวว่าจะมีนัยยะทางการเมืองพิเศษอื่นหรือเปล่า
ยังไม่รีบบุ่มบ่ามตอบ
นักข่าวก็เลยบอกว่าคืออร่อยไหมครับ
คุณวราวุฒิจะตอบยังไงฟังคำตอบชัดครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้อยากจะขอประเมินนะคะ
ภาพรวมเรื่องของการเมืองตั้งแต่ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์

ก่อนจะถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
คือวันศุกร์แปดพรรคร่วมรัฐบาลแถลงร่วมกันเพื่อไทย
เป็นแก่นำในการแถลงว่ารับไม้ต่อจากก้าวไกล ครับ
จัดตั้งรัฐบาลเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
มีสามข้อที่ต้องทำก่อนที่จะโหวตเลือกนายกวันที่
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมคือ หนึ่ง ไปคุยกับสว มาเยี่ยม
ไปหาเสียงเพิ่มมาจากสอสอ
อื่นอาจจะมีบางพักหายไปมีพักใหม่เข้ามา
ในการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่อย่างไร
แต่อื่นได้ตัดไปก่อนคุณหมอชนน่านบอกว่า
ขอสองข้อแรกก่อนไปคุยกับสวแล้วก็หาเสียงเพิ่มจากสส.
ทีนี้ทางพักการเมืองที่มาคุยกับเพื่อไทยเนี่ยค่ะ
ในช่วงเสาร์และอาทิตย์ที่ผ่านมา มีอยู่สองประเด็นหลัก
คือชัดเจนว่าไม่เอาก้าวไกล
อันนี้คือคือจะชัดเลยว่าไม่เอาก้าวไกล
บางพักก็จะบอกว่า ไม่เอาการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ได้ยินได้ฟัง มันเบาลงมาหน่อย
งั้นหมายความว่าถ้าก้าวไกลเขาปรับลดเพดานเรื่องของการแก้มาตราหนึ่ง

มันจะมีสองระดับแบบนี้หนึ่งไม่เอาเลยไม่เอาก้าวไกล

เพราะก้าวไกลเขายืนยันว่าเขาไม่ไปไหน

เดี๋ยวประเมินประเมินตัวเลขที่นั่งสอสอกันหน่อย
เพียงพอหรือยังกับการเดินเกมของเพื่อไทยช่วงสุดสัปดาห์นี้
เขามีสอสอสามหนึ่งสองแต่ต้องลดไปหนึ่ง
คุณพิธาถูกสารรัฐธรรมนูลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
ดังนั้นในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
ทีนี้ถ้าก้าวไกลยังอยู่ ไม่ไปไหน
แล้วบวกกับเสียงพักการเมืองที่ถูกเทียบเชิญมาคุยในวันเสาร์อาทิตย์นี้
ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ

โอ้ย อีกเท่าไหร่เนี่ยบวกรวมเข้าไปอะ

แต่คุณผู้ชมสมการนี้สูตรนี้มันไม่ง่ายเลย
เพราะก้าวไกลเขาชัดไม่เอาลุง

มันก็หมายความว่ารวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงตู่แล้วก็ไม่เอาหรือเปล่า ครับ

อันนี้มันมันยากมากน้องคิง

เสียงก็จะหายไปนะในส่วนของก้าวไกลเนี่ย เสียงก็จะเหลือแค่หนึ่งหกหนึ่งในส่วนของเพื่อไทยใช่ไหมคะ ก้าวไกลหายไป ลบไปหนึ่งร้อยห้าสิบเสียง หนึ่งหกหนึ่งอ้าวถ้าเพื่อไทย ครับ
ไม่มีก้าวไกลแล้วรวมกับพรรคการเมืองที่มาคุยด้วยวันเสาร์อาทิตย์เนี้ย จะเป็นยังไงอะภูมิใจไทยเจ็ดสิบ อ่า
ชาติพัฒนากล้าสองรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกชาติไทยพัฒนาสิบพลังประชารัฐสี่สิบ
บวกเข้าไป ก็สามร้อยยี่สิบเสียงโหวตเลือกนายกต้องสามเจ็ดห้ามันก็ไม่พอแต่ แต่ตรงนี้ก็จะมีพลังประชารัฐไง ก็มีรวมไทยสร้างชาติเชื่อว่า อืม
สูตรนี้ถ้าสมมุติว่าในอนาคตส่งเทียบเชิญไปถึงประชาธิปัตย์
และมีมาเพิ่มอีก ยี่สิบห้า เสียง ก็จะไปหาเสียงเพิ่มมาอีกไม่เท่าไหร่
ลุ้นกันต่อครับลุ้นทุกวันเลยครับพี่มิ้วคุณผู้
เสียงวิจารณ์ก็จะเยอะค่ะ ถ้ามีพรรคพลังประชารัฐมาร่วมกับเพื่อไทยเนี่ย
คุณหมอชนน่านก็เคยดีเบตบนเวทีของไทยรัฐพี่จอมขวัญเหล่าเพชร
บอกไม่เอาจะออกจากหัวหน้าพักเลยนะ มันมีอะไรเงื่อนหลายเงื่อนที่ที่มันไม่ง่ายเลยคุณผู้ชมค่ะ
การจัดตั้งรัฐบาลในรอบนี้ยากจริง ๆ ครับ ในระหว่างนี้ครับ
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตครับโพสต์ เฟซบุ๊ก
ไม่รู้แหละใครจะบวกกับใครลบกับใครแต่มีกลอน เรื่องพระอภัยมณีภาคพิสดาร
มาฝากคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ ค่ะ
เชิญชมพระอภัยมณีภาคพิสดารในหัวข้อรู้สิ่งใดไม่สู้รู้ทันมัน
โอ้โหแค่ชื่อก็พิสดารจริงๆแล้วล่ะครับลองดูกันหน่อยเป็นบทกลอนครับค่ะ
แต่ผมไม่อ่านเป็นทำนองเสนาะนะเอาธรรมดาก็พอนะเดี๋ยวเว ลาไม่พอ ค่ะ
บัดเดี๋ยวดังหงั่งเหง่งวังเวงนักที่เคยรักเคยพร่ำคำเรียกหา
บอกทั้งสองจะคลองรักนักคราตราบชั่วฟ้าดินสลายมิคลายคลอน
เพียงข้ามวันผันแปรกระแสจากเสียงข้างมากยากผ่านด่านสิงขอน
อำนาจเก่าแกร่งจัดดัสกรจึงรุ่มร้อนเรียกหาซึ่งยาใจ
เคยเป่าร้องก้องฟ้าว่าไล่หนู กลายสมสู่งูเห่าเข้าคอกใหญ่
หากมีลุงไม่มีเราแล้วทำไมแปรเปลี่ยนได้ไร้สิ้นลิ้นสัจจา
แสนสงสารสุดสาครยังอ่อนนัก ชีเปลือยผักตกอยู่ในคูหา
รอโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปยังบรรพต
แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
อย่าเห็นชื่อก็เชื่อว่าคือใช่
อ้างประชาธิปไตยนั้นใหญ่ยิ่ง เสื้อคลุมสวมสอดใส่ไว้แอบอิง
ที่แท้สิ่งซ่อนอยู่ต้องรู้ทัน
แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ
ต้องรอบครอบคิดอ่านนะหลานขวัญ
รู้สิ่งใดไม่สู้รู้ทันมัน
จำจดมั่นไม่กี่ปีมีเอาคืน
จงเดินไปในทางประชาเถิด
จะประเสริฐสุดใครมาใฝ่ฝืน
ปณิธานมั่นกล้าท้าหยัดยืน ปลุกไทยตื่น ชื่นสมอารมณ์ปอง
ลงท้ายว่าโยคี ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก็ถ้าเกิดแปลความจากกรอนพระอภัยมณีภาคพิสดารก็คือ

ข้ามวันจิตใจคนก็เปลี่ยนแปลงไปได้

แล้วก็เตือนว่าจะทำสิ่งใดให้คิดอ่านให้รอบครอบให้รู้ทันคน
จริงแล้วล้อมากับบทกรรมพระอภัยมณีตอนที่สุดสาครถูกชีเปลือย
ผลักตกลงไปก้นเหวและพระ ฤาษีมาช่วย ค่ะ
แล้วน้องคิงก็อ่านกรอนได้ดีมากเลยนะคะ

เขาขีดเส้นใต้เอาไว้ว่าที่เชิญพักการเมืองมาคุย
เพื่อหารือเฉยในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล

ไม่ได้หมายความว่าจะชวนมาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ในขณะที่การชุมนุมของกลุ่ม